คุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งขับรถหกล้อตามไปง้อเมีย
ไปถึงบ้านเมียเคลียร์กันไม่รู้เรื่อง ค่ะ
เมาด้วยนะดื่มบงดื่มเบียเข้าไปขับรถออกมานะฮะ
รถหกล้อนะครับชนชาวโม่งชนชาวบ้านชนรถอะไรแบบตำรวจเนี่ยฮะ
ต้องไล่ตามแบบนี้ครับกว่าจะได้ตัว
ครับก็รถมีอาการส่ายนะครับไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่านะครับ
รถมีอาการส่ายนะครับ เกือบตกร่องกลางนะครับ
เฉียวเฉียวแล้วเฉียวแล้วมีอาการเฉียวแล้ว ชนมอเตอร์ไซค์ชนหกล้อไอ้รถสิบล้อข้างทาง สีร่วมครับ
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี วิ่งหนี
ฮะสุดท้ายนี่จอดรถวิ่งหนีนี่แต่ก่อนจะจอดรถเห็นไหมฮะ
สายไปสายมา บางทีไปตกร่องกลางถนนด้วย ดี
ไม่พลิกคว่ำมาไม่ไปชนคันอื่นมากกว่านี้นะฮะ
นี่ตำรวจขับรถไล่ตามรถบรรทุกหกล้อคันหนึ่งนะครับ
จากตะบนคลองพลูอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชนบุรี
แล้วก็หนีมาตามถนนสายสามสี่สี่มุ่งหน้าเข้าบ้านบึงนะครับ
พยายามบอกให้จอดก็ไม่จอดนะฮะ สุดท้ายเนี่ย ชนคน
คือไปชนหลายคันนะฮะบรรทุกริมทางจักรยานยนต์อะไรพวกนี้ด้วย
คนขับรถไม่รู้ยังไงไปต่อไม่ไหวหรืออะไรยังไงจอดข้างทาง
แล้วเดี๋ยวดูนะฮะ ลงมานี่วิ่งเลย
วิ่งหนีข้ามถนนไปเข้าป่าละเมาะข้างทาง
แต่สุดท้ายตำรวจก็ไล่ติดตามจับกลุ่มตัวจนได้นะครับ

เสพยามาเปล่า เสพยามาหรือเปล่า ไม่เสพไม่เสพตรวจเยี่ยวผมได้

บอกไม่ได้เสพยาเมาเหล้า
ผู้ชายคนนี้ชื่อสรรเสริญฮะน่าสรรเสริญไหม

เขาบอกเขาไม่ได้เสพยาบ้านะเขาแค่ดื่มเบียมาหกขวด
สาเหตุคือมาตามง้อเมียแต่ญาติฝ่ายหญิงเนี่ยแสดงท่าทีรังเกียจไม่ชอบเขา
เขาก็นั่งดื่มเบียร์แล้วก็ติดเครื่องยนต์นอนในรถ
แล้วเมียมาเคาะกระจกรถบอกโอ้โหนี่ติดเครื่องยนต์ไว้เนี่ยเสียงมันดังรบกวนชาวบ้านเขานะ
โมโหฮะ ถอยรถออกมาจากบ้านเมียแต่ตอนถอยเนี่ยชนบ้านเมียด้วย
ชนร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยชนแผงหมูด้วยแล้วก็ขับหนีมาชนรถชาวบ้านอีกเยอะแยะไปหมด
ถามว่าเอาแล้วทำไมไม่จอดตำรวจเขาไล่มาตั้งเนี่ยยี่สิบกิโล
เขาบอกเขาตกใจเสียงไซเรน เขาเลยไม่กล้าจอด
ชนอะไรบ้าง ไม่รู้พี่ผมหนีอย่างเดียวผมกลัวมันวิววิววิวใส่ผมอย่างเดียวเนี่ย อ่าทะเลาะกับเมียแล้วยังไงไปลงคนอื่นเหรอ ไม่ไม่ทางบ้านแม่ยายก็ไม่โอเคผม เขา อ่า เรื่องอะไรอะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยถามดีมากนะคือทะเลาะกับเมียไปลงคนอื่นเขาทำไมอะ

เดือดร้อนกันไปหมดนี่ฮะส่วนเมียของผู้ก่อเหตุตั้งท้องอยู่หกเดือนนะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้ทะเลาะกันแล้วก็เธอถูกผัวเนี่ยไล่ลงออกจากรถนะฮะ
ก็กลับมาหาแม่ที่บ้านที่ชนบุรีสามีก็มาตามง้อ

แล้วตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายของนายสันเสริญนะครับ
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเยอะมากนะคะ
คือรถบรรทุกหรือว่ารถสาธารณะรถส่งของอะไรพวกนี้เนี่ย

ลิกรัมเปอร์เซ็นต์คือทางฝั่งภรรยาบอกว่า
ตอนที่เขาถอยรถออกมาจากบ้านเนี่ยก่อนจะขับออกมาแล้วก็หนีมาบนถนนเนี่ย
นอกจากชนบ้านชนทรัพย์สินอะไรต่างนานาเนี่ยนะ เฉียวพี่ชายเธอบาดเจ็บด้วยนะฮะ
คือเจ็บที่แขนซ้ายหักสะโพกก็แบบเนี่ยฮะหักต้องเข้าเฝือกนะฮะ
สุดท้ายถูกแจ้งข้อหาเมาแล้วขับขับรถประมาทหวาดเสียวเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหาย ไม่รู้ป่านนี้ส่างหรือยัง นะคะ